จะพาไปที่จังหวัดกาลสินนะครับ
เป็นของการทำบุญข้าวประดับดินของชาวผู้ไทยที่อำเภอกุชินารายนะครับ
เขาบอกว่ามีมาลัยไม้ไผ่ครับ

สวยงามยิ่งนักนะฮะ โอ้เนี่ยเหรอฮะ
นี่แหละครับ ใช่นะครับ โอ้สวยงาม

ที่มีลักษณะคล้ายกับดอกไม้ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ
มีความอ่อนช้อยสวยงามเป็นงานประดิษฐ์ที่เกิดจากฝีมือของกลุ่มชาวบ้านชาวผู้ไทย
ในหมู่บ้านกุฎว่าอำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านเดียวในประเทศไทยที่มีมาลัยไม้ไผ่
เป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี

ปราชชาวบ้านเล่าถึงความเป็นมาของมาลัยไม้ไผ่ว่า
เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ

แวะมาพักที่วัดกกต้องนะครับ

ก็คือต้นกระท้อนนะครับ ภาษาภาค กลางนะฮะ ครับอ๋อ เหรอ
วัดกกต้องขุดว่าถือเป็นศูนย์กลาง

พ่อค้าคนนี้นะครับตั้งใจมาทำบุญ
แต่ไม่ได้เตรียมสิ่งของมาทำบุญด้วย

เห็นไม้ไผ่ไร่มีจำนวนมาก
จึงนำไม้ไผ่ภาษาเป็นพวงดอกไม้ครับ

เมื่อชาวบ้านกุฎว่าเห็นแล้วก็แปลกใหม่ดูแล้ว

กลายมาเป็นงานบุญพวงมาลัยไม้ไผ่

ทั้งยังเป็นเอกลักษณ์ในประเพณีบุญข้าวประดับดินอีกด้วยนะครับ

จะเริ่มจากการนำไม้ไผ่มาเหลาเป็นเส้นบางนะครับ

ต้องอาศัยความชำนาญและฝีมือนะครับ
เพราะว่าส่วนสิ่งของต่างที่ชาวบ้านคือ
บางครั้งมันมีเสี้ยนนะฮะต้องใช้ฝีมือ
เพราะว่าไม้ไผ่มีเสี้ยนบ้างนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านกุฎว่าเห็นว่าแปลกใหม่

จนเกิดความชำนาญและเกิดเป็นฝีมือนะครับ
ส่วนสิ่งของต่างที่ชาวบ้านนำมาแขวนกับมาลัยไม้ไผ่

มีทั้งพืชผักทั้งขนมและเงินสด

อยากจะขอพรสิ่งใดก็จะถวายสิ่งนั้น

ก็จะถวายพืชผลทางการเกษตรครับ
โอ้โหดังภาพที่เห็นนี่แหละครับผม

ชาวผู้ไทยกุฎว่ายังประดิษฐ์มาลัยวิจิตรศิลป์

มาประกอบให้เป็นรูปทรงต่าง

และจัดประกวดในโอกาสต่างด้วย
โอ้โหฝีมือชาวผู้ไทยหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ

ครับผม เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ